พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ

ที่มีความยากแล้วก็มีความท้าทาย
ทีนี้หนึ่งในตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้การวางแผนธุรกิจ
การกำหนดกลยุทธ์การตลาดเป็นไปอย่างรอบครอบแล้วก็รอบด้าน
ก็คือเรื่องของข้อมูลสถิตินั่นเองนะคะ
ข้อมูลสถิติเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง

เดี๋ยวเราต้องไปติดตามพร้อมกันจากสกูลพิเศษ
โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติติดตามได้เลยค่ะ
ถ้าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจจะทำอย่างไร
เพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมากที่สุด
หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือการใช้ข้อมูลสถิตินั่นเองครับ
ยิ่งเราใช้ข้อมูลสถิติมากเท่าไหร่
ก็จะยิ่งเห็นโอกาสใหม่และกำไรมากขึ้นเท่านั้น
หลายธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ
ล้วนใช้ข้อมูลสถิติในทุกการดำเนินงาน

การกำหนดราคาสินค้า การตลาด การโฆษณา
ไปจนถึงการกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภค
เช่น เราสามารถใช้ข้อมูลสถิติสำมะโนประชากรและเคหะ
เพื่อดูจำนวนประชากรเพศชายและเพศหญิงในประเทศไทย
หรือดูแนวโน้มจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นในไทย
เพื่อวางแผนการผลิตสินค้าให้เหมาะกับเพศและวัย
ข้อมูลสถิติสามารถช่วยกำหนดราคาสินค้าได้
เช่น ธุรกิจด้านประกันภัยและประกันชีวิต
ก็สามารถนำข้อมูลสถิติอัตราการเสียชีวิตของประชากร
ในช่วงชีวิตต่างๆ เพื่อคำนวณเบี้ยประกันนั่นเองครับ
การวางแผนด้านการตลาดและการโฆษณา
ก็ต้องใช้ข้อมูลสถิติเช่นเดียวกันครับ
เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากสูญเสียเงินมูลค่าหลายล้านบาท
ไปกับโฆษณาที่ไม่สร้างยอดขาย
แต่หากเราใช้ข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องกับ
พฤติกรรมของผู้บริโภค มาวิเคราะห์
และทำโฆษณาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ตรงจุด

ตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานั่นเองครับ
และเรายังสามารถใช้ข้อมูลสถิติยอดขายในปีก่อน
ดัชนีราคาสินค้ามาวิเคราะห์
พื่อพยากรณ์ยอดขายในปีต่อไปได้ด้วยครับ

การตัดสินใจต่างๆเนี่ยข้อมูลสถิติเนี่ยจำเป็นมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงที่จะตัดสินใจผิดพลาดนะครับ

เราก็สามารถจะอ่านและวิเคราะห์อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายครับ
จะเห็นได้เลยนะครับว่าการทำธุรกิจ
ต้องอาศัยข้อมูลสถิติในการวางแผนอย่างรอบคอบและรอบด้าน
เพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง
ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติก็มีข้อมูลสถิติ
พร้อมให้บริการทุกคนผ่านหลากหลายช่องทางครับ ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงาน